เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะกรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิง
ศพปริศนาค่ะศีรษะเนี่ยโกนโล้นโกนคิ้วนะคะ
ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าใครสุดท้ายแล้วพอไปตรวจพิสูจน์เนี่ย
ทราบว่าเป็นใคร ก็คือคุณวาสนาอ่อนสมบูรณ์อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ตำรวจไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าใครเอามาทิ้งไว้
ตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาสืบจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์และมีถุงสีเขียว
วางอยู่ระหว่างขาแล้วเอาศพมาทิ้งไว้แล้วก็กลับไป
จุดที่เขาไปจอดจุดสุดท้ายเนี่ยก็คือภายในห้องพักห้องเช่า
ซอยท่าดินแดงสิบห้าย่านคลองศาลกรุงเทพมหานคร
จุดนี้แหละค่ะสุดท้ายตำรวจไปรวบตัวมาได้
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายอันนบบุญศรอายุหกสิบสองปี
ถูกจับดำเนินคดีคุณรู้ไหมว่าอันนบคนนี้เป็นใคร
เป็นสามีของผู้ตาย เป็นสามีของผู้ตาย อ้าวแล้วไปฆ่าเมียทำไม
คุณอยากรู้ไหมว่าเขาไปฆ่าทำไมนะคะพอตำรวจ ควบคุมตัวนายอันนบได้แล้วเนี่ยนะคะ
สอบสวนนายอันนบเล่าเรื่องราวสุดรันทดใจให้ฟังบอกว่า
เขาเป็นคนทำเองแหละเขามีอาชีพสารตระก้อ
ครอบปากสุนัขขายฐานะยากจนอดมื้อกินมื้อ
ก่อนหน้านี้เคยเลิกรากับผู้ตายมานานหลายปีแล้ว
เมื่อห้าปีที่แล้วทราบข่าวว่าภรรยาป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ไม่มีใครดูแลก็เลยเดินทางไปรับตัวมาจากจังหวัดเชียงใหม่
นำภรรยามาดูแลกระทั่งวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
พอกลับเข้ามาพบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้อันนบเล่าต่อบอกว่าด้วยความที่ยากจนไม่มีเงิน
ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรพยายามติดต่อสอบถามหาวัดเพื่อ
เผาศพภรรยาแต่ทุกแห่งยืนยันว่าต้องใช้เอกสารการมรณบัตร
อ้าวคราวนี้อนบบอกว่าเครียด เครียดค่ะคิดหาทางออกไม่ได้นะคะ
ก็เลยปล่อยศพทิ้งไว้ในห้องสามคืนจนเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่า
ตัดสินใจนำถุงพลาสติกคลุมร่างกายที่เปลือยเปล่าของภรรยานะคะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์นำไปทิ้งที่ ท่าน้ำใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้า
คุณผู้ชมลองฟังเสียงอันนบหน่อยนะคะ
ต้องมีใบนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วคนท้ายผมเอ่อผมไม่
ฐานเขาก็ไม่เหลือให้ผม ผมก็ไม่สามารถทำได้
ไม่มาผมเริ่มเครียดครับเริ่มเครียดผมทำไง

นั่นแหละคือจุดจบ อันนี้คือข้อเท็จจริง โอ้โห

ก็เป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจ คุณหมอนิติเวชนะคะที่จะต้องไปตรวจสอบต่อไป ส่วนตำรวจสนปากคลองศาลเนี่ย
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายอันนบคือ
ฐานทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายทำลายศพ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

จริงแล้วมันก็มีทางออกนะฮะแจ้งตำรวจแจ้งกู่ภัย
ถ้าไม่มีเงินมันก็มีการทำศพไร้ลาดอยู่แล้ว
ไปที่โรงพักลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้